จากเรื่องราวที่ร้อนๆในโลกโซเชียลยังไม่หมดนะครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องซึ่งตอนนี้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกัน

ใช่ค่ะคือวิจารณ์มีภาพไปโพสต์ในโลกโซเทียล
เป็นรถจักรยานยนต์ไปจอดอยู่ข้างเสียนหลวงปู่ทวด
ซึ่งเสียนอยู่กลางวัดเลยนะคะกลางลานวัด
แล้วก็เป็นการวิจารณ์ว่ามันเหมาะสมหรือเปล่า
ทำไมเสียหลวงปู่ทวดไปอยู่ตรงนั้น
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเจ้าอาวาสวัดบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเซา

บอกว่าตอนนี้เนี่ยทางวัดกำลังสร้างเรื่องของหลวงปู่ทวด
ให้เป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกแต่ขาดงบประมาณ
ไม่เสร็จก็เลยวอนคนที่ขับรถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปจอดรถจักรยานยนต์ถ่ายภาพกับเสียงหลวงปู่ทวด
ให้ออกมาแสดงความรับผิดชอบกับภาพที่มีการเผยแพร่ในโลกโซเทียล
จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้นะคะ
พระครูโพศีธรรมพินิษฐ์เจ้าอาวาสวัดบ้านโพอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรา
เปิดเผยถึงกรณีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ขี่รถจักรยานยนต์
คู่กับเสียรหลวงปู่ทวดที่ตั้งอยู่กลางลานวัด

จากนั้นเนี่ยถ่ายรูปแล้วก็นำไปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
จนมีการวิจารณ์กันถึงความเหมาะสม
ก็บอกว่าอยากจะให้คนที่นำเรื่องนี้ออกไปเผยแพร่มาแสดงความรับผิดชอบด้วยค่ะ
ยืนยันว่าทางวัดไม่ได้ลบหลู่หลวงปู่ทวด
ทางวัดมีแผนจะสร้างอุทยานหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดแห่งภาคตะวันออก
ขนาดหน้าตัก สิบหก เมตร สูง สิบเจ็ด เมตร
คาดว่าใช้เวลาก่อสร้าง สาม ปี
เพื่อให้เป็นศาสนสถานเผยแพร่พุทธประวัติและชีวประวัติของพระเกจิอาจารย์ทุกยุคทุกสมัย
ซึ่งมีการสร้างเสียรหลวงปู่ทวดตั้งแต่ปี สองพันห้า
แต่พอจะสร้างโครงสร้างลำตัวก็เกิดปัญหาเรื่องเงินทุน
เนื่องจากต้องใช้เงินประมาณสิบล้านบาท
แต่ทางวัดมีเงินไม่ถึงก็เลยยุติโครงการชั่วคราว
เพื่อเตรียมหาแนวทางการก่อสร้างใหม่
แม้ตอนนี้เสียรหลวงปู่ทั่วจะตั้งไว้กลางลานวัดชั่วคราว
ก็มีฐานนะคะคือยกระดับสูงสักประมาณหนึ่งเมตร
มีคนคอยดูแลอยู่ตลอดเวลา
ส่วนกรณีที่มีการนำรถจักรยานยนต์
ไปถ่ายรูปด้วยนั้นถือเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ
แม้ตอนนี้หลวงพ่อจะมีเพียงเสียงก็ตาม